ขึ้นที่นครศรีแม่เนี่ยเขามีลูกชายลูกชายเรียนอยู่มหนึ่งนะ ปรากฏว่าถูกรุ่นพี่ อืม
รุ่นพี่เป็นผู้หญิงค่ะเรียนอยู่มสามแล้วแม่บอกว่าลูกแม่โดนรุ่นพี่เป็นสิบเลยนะ
รุมทำร้ายจนหูลูกแม่ฉีกพอไปหาครูประจำชั้นครูบอกว่าแม่
อย่าโวยวายเกินไปเด็กเขาแค่ทะเลาะกันถ้าเกิดว่าแม่คิดว่าลูกแม่ลุมกระทืบ
แม่ไปหาหลักฐานมาสิแม่ไปได้คลิปนี้จากเพื่อนที่เขาถ่ายได้ค่ะ
คุณผู้ชมลองดูแล้วกันว่าลูกแม่ถูกทำร้ายหรือแค่เด็กทะเลาะกัน
คุณผู้ชมจะเห็นกระโปรงนักเรียนเนี่ยเยอะใช่ไหมแล้วเห็นผู้ชายเนี่ยคือมันมองแทบจะไม่ค่อยเห็นนะมันอาจจะไม่ได้ชัดด้วยความที่เราก็เบลอไว้ด้วยนะคะ
แต่คลิปนี้จะเห็นการมารุมมาตุ้มของเด็กผู้หญิงเป็นสิบอะแล้วรุมผู้ชายอยู่คนเดียวอะค่ะ
นี่แหละคุณแม่นงนุชกิจรุ่งวัฒนากรเนี่ยเอาคลิปนี้มาจากเพื่อนนักเรียนแล้วก็เอามาให้คุณครูดูบอกคุณครูนี่ไง
นี่คือหลักฐานที่แม่หามาได้ แต่แม่เล่าให้ฟังนะ ว่าลูกคุณแม่เรียนอยู่ม หนึ่ง อยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ เป็นโรงเรียนดังเลยอยู่ในอำเภอฉวางอยู่ที่นครศรีธรรมราช
วันนั้นน่ะ ลูกชายแม่ถูกรุ่นพี่มสามผู้หญิงมาแย่งโทรศัพท์ไปจากมือและแน่นอนค่ะเวลาลูกชายโดนแย่งมือถือไปอ้าวมือถือของลูกชายนี่ ลูกชายเลยไปทำไงรู้ไหมกระชากผมของรุ่นพี่ผู้หญิงคนนั้นคือจะเอาโทรศัพท์ของเขาคืนอืม
หลังจากนั้นมันก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละโดนรุ่นพี่เป็นสิบอะรุมแบบนี้ ตัวลูกชายแม่นะได้รับบาดเจ็บหูฉีกมีแผลที่หน้าใกล้หางตาแล้วเสื้อลูกแม่มีเลือดด้วยอะค่ะอันนี้อันนี้หูฉีกนะภาพขวาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุแม่เห็นว่าลูกโดนขนาดนี้แล้ว

ทำไมครูไม่ดูแลความปลอดภัยให้กับเด็ก วันนี้วันอาทิตย์ถูกไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้โรงเรียนเปิดวันจันทร์คุณแม่เนี่ยจะไปหาผอเลย จะให้จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ว่าทางโรงเรียนเนี่ยจะว่ายังไง รวมถึงทางเด็กผู้หญิงแล้ว ก็พ่อแม่ของเด็กผู้หญิงที่มีการมารุมน้องด้วย ครับ อืมจะเจ็บขนาดนี้